มาดูภารกิจนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง๒
ก็คือกลุ่มเพชรสมุทรคีรี
ก็คือไปจังหวัดเพชรชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงคราม
ส่วนคีรีก็คือประจวบคิริขัน
ชื่อดีเนอะชื่อดีดีเนอะไพร้อมาก
และเช้าวันนี้ก็จะประชุมคอรมอกันนะครับ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่หลายจุดนะครับ
มีอารมณ์หลากหลายทั้งอารมณ์ที่
หงุดหงิดโมโหอันนี้อะไรทุบทุบโต๊ะเหรอ

และอารมณ์ที่พูดคุยกับนักการเมืองท้องถิ่น

คือท่านนายกรัฐมนตรีทุกครั้งที่ลงพื้นที่

ก็ต้องแวะเวียนตลาดต่างนะฮะ
แต่ว่าไปดูสิ่งที่นายกประยุทธ์พูดกับประชาชนก่อนบอกว่า
อยากขอให้ทุกคนมองไปข้างหน้า
ว่าจะทำอย่างไรกับประเทศ
เข้าใจนะว่ารัฐบาลอยู่มาสี่ปีแล้วล่ะ
แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรตามใจตัวเอง
สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ไม่มีเจตนาในการแอบแฝง

ที่รัฐบาลทำวันนี้ไม่ใช่เพื่อสืบทอดอำนาจ

แต่ทำเพื่อแก้ไขสิ่งที่ติดขัดและเป็นอุปสรรค
ที่รัฐบาลเลือกตั้งอาจจะไม่สามารถทำได้นะฮะ
ขณะนี้กำลังจะเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งแล้ว

เจ้าหน้าที่ต้องคอยกันอะไรรู้ไหม ลิง

ดูความแข็งแรงของท่านสิคะ ไปไหว้พระ

ก่อนหน้านี้คณะของนายยกรัฐมนตรี
ได้ไปเยี่ยมชมการทดสอบระบบตรวจพิสูจน์ตัวบุคคล
ของแรงงานภาคประมงที่จังหวัดสมุทรสาคร
เขาเรียกว่าไปชมงานจดทะเบียนแรงงานต่างด้าว

ไปชมไงไปชมแล้วก็ต้องไปตรวจสอบ
ด้วยว่ามีปัญหาอะไรอย่างไรหรือไม่
เพราะตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเกี่ยวกับเรื่องตรวจสอบ
เกี่ยวกับการประมงแรงงานต่างด้าวสำคัญ
ก็มีการรายงานจากอธิบดีกรมการจัดหางาน
กระทรวงแรงงานแจ้งเหตุผลการขึ้นทะเบียนล่าช้า
เนื่องจากเครื่องสแกนม่านตามีไม่เพียงพอครับ
เท่านั้นแหละฮะผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ทุบโต๊ะระบายอารมณ์พร้อมกล่าวน้ำเสียงโมโหว่า
ทำไมไม่ซื้อทำไมซื้อไม่ได้
แล้วมาบอกเครื่องมือไม่พอไม่ทำกัน
มันควรจะเสร็จตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้ว
โอ้ชาติที่แล้วเลยนะ
เมื่อวานหงุดหงิดโมโหนะในจุดนี้ ครับ

นี่มาผ่อนคลายที่จังหวัดเพชรชบุรี ครับ
นวดแผนไทยจากฝีมือหมอนวดพื้นบ้านแหลมผักเบี้ย ครับ
โดยขอให้หมอนวดแผนไทยนวดที่บ่าและหัวไหล่ให้หน่อย
เครียดไงเครียด นายกบ่นกับหมอนวดบอก
บ่ามันตึงแข็งไปหมดแข็งใช่ไหม
เออเพราะมันแบกอะไรไว้เยอะแบกทุกข์ไว้เยอะ นี่
แล้วก็ย้ำกับประชาชนที่มารอต้อนรับ
บอกว่าวันนี้ไม่ได้มาให้ทุกคนเกลียด

ก็จะอนุมัติโครงการที่ท้องถิ่นเสนอ
ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาทตอนคุยกับประชาชน

ฟังเสียงกันหน่อยฮะ มันต้องตั้งต้นกันใหม่นะในการเลือกตั้งครั้งหน้า เลือกตั้งให้ดี ให้คน ให้คนที่เขาตั้งใจเนี่ยเขาทำงาน นะ ถ้าเราเอาความใกล้ชิดอย่างเดียวเนี่ยนิสัย
คนไทยไอ้นี่เคยรู้จักกันอยู่ข้างบ้านเดียวกันอะไรกันไม่รู้จักคนอื่นเลือกคนนี้หรอวะ แล้ว
ดูที่ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นมาใหม่ไหมอันที่หนึ่งนะผมเตือนตรงนี้ อันที่สองก็คือว่า ได้มี อยากได้คนใหม่อีกพวกอยากได้คนเก่าสองพวกเนี่ยพอๆกันแหละตอนเนี้ย

ใครก็ได้วะกูไม่สนใจใครทั้งสิ้น
เอาใครก็ได้ที่สบาย
ไม่มาจัดระเบียบไม่มาก่อกฎหมาย
ไม่มาคุมประมงประเมิงใช้เปล่า

ใช่เหรอเออเออแล้วกลับบ้านดีกว่าเว้ย

นายกก็พูดคุยกับประชาชนนะครับ
หลังจากนั้นนายกรมนตรีก็มีโอกาสที่จะไป
เจอกับเจ้าถิ่นในพื้นที่นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเฮียม้อเจ๊หอยคุณจ้อนนะฮะ
หรือว่าบรรดาอดีตสอสอในพื้นที่
เฮียม้อนี่ก็คือนายมณฑลไกรวัฒนุสรนะ

แล้วก็ไปเจอเจ๊โอเจ๊โอนางสาวรังสิมารอดรัศมี
อดีตสสสมุทรสงครามพักประชาธิปัตย์นะครับ
แล้วก็ไปเจอคุณจ้อนคือคุณอลงกรพลบุตรนะครับ
อกจากนี้ก็ยังมีผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่

แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าไม่ได้พูดคุยเรื่องของการเมือง

แต่พูดถึงปัญหาของประชาชนในพื้นที่

ก็น่าจะต้องรู้ข้อมูลอะไรแล้วมาพูดให้นายกฟัง